ผ้า กะลาซักผ้ากะละมัง
ย้อนกลับไปนะคะเมื่อปลายปีที่แล้วจำได้ไหมคะ
มีดาวติ๊กต๊อกท่านหนึ่งนะคะที่เต้นคอเวอร์เนี่ยค่ะ
อันนี้ค่ะเพราะว่าน้องลิซ่า
แล้วสร้างกระแสฮือฮาคือยอดวิวตอนนั้นนะคะยี่สิบล้านตอนนี้สามสิบล้านแล้ว
คลิปเดียวแล้วคนนี้คุณผู้ชมแจ้งเกิดเลยค่ะ

คือนางชอบแบบนางจะเล่นเป็นละครหลากหลายคาแรคเตอร์
มีตรงมีเต้นอะไรอย่างนี้หลายคลิปมากค่ะ
ล่าสุดความปั๊วของนางนะคะเข้าตาตลกดังอย่างอาโน๊ตเชิญยิ้มนี่
รับบทนะคะเป็นดาราท่านหนึ่งเรียบร้อย
ฉันไปเจองานวงสวงฉันฉันช็อกเลย
นี่คือพีชตัวจริงนะคะนางนิ่งค่ะ
ก็เลยต้องว่าพีชจริงหรือเปล่าเธอต้องเต้นให้ฉันดูนะคะปังกระมังซักผ้าค่ะ
เต้นไม่พอนะคะนางก็ยังเล่าให้ฟังนะคะว่าพี่หนูดังแล้วนะคะแต่หนูไม่ทิ้งบ้านเกิดจังหวัดอุบลแน่นอนค่ะ
บินไปกลับเอานี่แหละค่ะนะคะส่วนกระแสฮิตล่าสุดกับคลิปเนี่ยค่ะ
โฟคิงไงเนี่ยเป็นผู้ชายก่อนเป็นเด็กช่างสักพักแล้วก็เดินเออหน่วยนาฏเออ
นางก็บอกว่าหนูก็ทำเล่นนะพี่โอ้โหแต่แบบว่าข่าวเหมือนกันนะ
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะกลายเป็นไวรัลฮิตขนาดนี้ค่ะ

ตัวจริงเสียงจริงพีชพานามาปังปังปังกระมังซักผ้า
ไม่ใช่เหรอเพราะเสียงปืนดังพวกมึงไม่เสือกเหวอปังปังปัง กะละมังสักผ้าฟังเด้อล่ะผ้าแซ่กะละมัง ปังปังกะละมังซัก ค่ะ ซักผ้าใช่
พูดถึงปังปังกระมังซักผ้านี่ก็ฮอตเหมือนกันรู้สึกไงบ้างคะ

ถือว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่แบบแตกต่างจากคอนเทนต์ที่เราทำหลัก

แต่พอมาเล่นแบบนี้คนดูก็ชอบ
นักแสดงท่านหนึ่งแล้วเลขนี้ได้

หนังเรื่องแรกที่เขาโทรไปติดต่อนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
รับเลยค่ะพี่ บทเป็นอะไรคะเป็น
บทเป็นนักข่าว เป็นนักข่าวเป็นนักข่าว อ่าบทเป็นนักข่าวท่านหนึ่งสวม
บทเป็นแจ๊กกะลีนหรือเปล่า ต้อง ย้อมหัว ทองนะเนี่ย ปังปังเหรอเอ อค่ะเออ โอ้ เออเนี่ยปังปังปังกันละมั่งสักผ่าสับหนีไปเลยจ้ะ ใช่ค่ะแต่ว่าช่วง